รายจ่ายประจำร้อยละ ห้าสิบจุดเจ็ดเจ็ด สูงกว่าเป้าหมายร้อยละ สี่
ขณะที่รายจ่ายงบลงทุนไม่รวมงบกลางปี
เบิกจ่ายได้ร้อยละ สามสิบจุดสี่สอง ก็ต่ำกว่าเป้าหมายนะครับ